รอบเจ็ดวันพอดิบพอดีที่พระโตโน่ใช้ชีวิตอยู่ในร่มกาสวพัฒน์
ล่าสุดก็ลาศิกขาเรียบร้อยแล้ว
ลาศิกขาปุ๊บนะคะก็เดินทางกลับไปที่สปลาวร่วมพิธียกช่อฟ้าด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเราขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพระใหม่นะฮะพระโตโน่นะฮะ
เพราะว่าก่อนที่จะถึงเลิกลาศิกขาช่วงสายในเช้าตรู่นะฮะ
พระโตโน่เนี่ยเดินทางข้ามกลับไปที่สปปลาวก่อนร่วมงานบุญประเพณีสำคัญก็คือ
พิธียกช่อฟ้าสาราการเปลี่ยนหลังใหม่ของวัดพระธาตุศรีโคตบองค่ะ
หรือวัดพระธาตุศรีโคตบูรณ์นั่นเอง
ที่เกิดจากพลังแรงศรัทธาร่วมกันสมทบทุนสร้างขึ้น
เพื่อเป็นสถานปฏิบัติศาสนกิจสงฆ์แล้วก็ประกอบพิธีสำคัญต่างนะ
พี่น้องชาวสปลาวก็มาร่วมพิธีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากนั้นค่ะพระโตโน่ก็กลับมาทำพิธีลาศิกขาที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ที่จังหวัดนครพนมฝั่งไทยเรานี่นะคะ
หลังจากที่ครองผ้าเหลืองเจ็ดวันตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะ

ทิศโตโน่เนี่ยก็เล่าถึงความรู้สึกให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่าโอ้โห
อกอิ่มใจอิ่มบุญแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้เข้ารับการอุปสมบท
ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นเจ็ดวันแต่ก็ถือว่าได้อานิสงส์เป็นอย่างมาก
ที่จะให้ผลบุญให้ส่งถึงสาธุชนชาวไทย
แล้วก็พี่น้องชาวลาวค่ะขอให้มีความรักความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตลอด
ลอดนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็ยังถือว่าเป็นความโชคดีที่อะไรรู้ไหม
วันก็จริงแต่เป็นเจ็ดวันที่สงบ

เป็นพลังใจในการมุ่งมั่นการทำงาน
แล้วก็ทำความดีเพื่อสังคมต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือจัดซื้อเครื่องมือแพทย์
ที่หลายคนบอกว่าโอ้โหอุตส่าห์
แบบว่าโอ้โหลงทุนชุดใหญ่ตอนนี้เงินทำไงกันต่อ
ก็บอกว่าอยู่ในระหว่างขั้นตอนการดำเนินการจัดซื้อ
ให้ได้อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ดีที่สุด
ให้กับพี่น้องทุกท่านนั่นเองค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะทิศโตโน่
นี่แฟนคลับมารอเต็มเลยนะ ใช่ค่ะ ค่ะ